เอาล่ะคุณผู้ชมเรามาตามกันต่อเรื่องของดราม่าเข้ากล่อง
พอไปส่งเลสนิดเดียวไม่ยอมรับ หรือไม่ก็ติว่าไม่ได้คุณ
ภาพข่าวไม่ดีน้ำไม่สะอาด แล้วผู้ว่าจ้างก็ไปปรับเขาเป็นแสน

เริ่มมีผู้เสียหายออกมามากขึ้นมากขึ้น
สุดท้ายตำรวจก็แจ้งข้อหาช่อกงกับผู้จ้างคนนี้

แล้วก็มีคนเสียหายกับผู้จ้างคนนี้

ตำรวจสพวังกะพีอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิษฐ์ควบคุมตัวนางธนิตาจันอิ่ม

ไปชวนนางสาวกัณฑไทยสุขใส
ผู้ทำสัญญาว่าจ้างให้กับนางธนิสร
กุยแก้วทำข้าวกล่องหนึ่งหมื่นกล่อง

ไม่ส่งข้าวกล่องตามกำหนดและไม่ได้มาตรฐาน

จ้างส่งเลสคือเจ็ดโมงครึ่งก็เลยไม่รับและส่งคืนทั้งหมด
ซึ่งมันก็ประหลาดไงอย่างที่บอก
คุณถามเมื่อวานแล้วไอ้หมื่นกล่องเนี่ยจะไปสั่งที่ไหน
เพราะว่าคุณสั่งบอกให้ถึงเวลานี้เพราะคุณต้องใช้ใช่ไหม ถูกต้องนะฮะ
หลังจากเมื่อวานนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปที่โรงงานที่ผู้ทำสัญญากล่าวอ้างว่าทำข้าวกล่องส่ง
คุณผู้ชมพอเข้าไปเนี่ยนะฮะไม่มีการทำสัญญาสัมประธานใดไม่พบเลยว่ามีสัญญาอยู่
รวมทั้งเข้าไปตรวจค้นที่บ้านของผู้ว่าจ้างเนี่ยไปพบเส้นทางการโอนเงินมูลค่ากว่าหนึ่งแสนบาท
แต่ว่าผู้ว่าจ้างเองก็ยังคงให้การภาคเศษอ้างว่าผู้เสียหายจะทำผิดสัญญาเอง
ซึ่งแน่นอนเป็นคดีทางแพ่งและไม่ยอมบอกว่านำข้าวไปส่งที่ไหน
คือตำรวจพยายามถามว่าโรงงานที่คุณไปส่งเนี่ยมันอยู่ที่ไหน

ไม่ยอมบอกนะฮะบอกว่าจะให้การในชั้นศาลเท่านั้น
โดยขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังสอบปากคำสองผู้ต้องหาอยู่เนี่ย
มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนางสาวนพัสวรรณแย้มยิ้มเจริญ
แสดงตัวเขาบอกว่าปีที่ผ่านมาปีหกศูนย์

ทำสัญญาการทำข้าวกล่องส่งให้กับนางสาวกัณไทยด้วยเหมือนกัน

ทำข้าวกล่องส่งให้วันละสองมื้อนะฮะ
มื้อละหนึ่งหมื่นกล่องรวมสองหมื่นกล่อง
เสียค่าทำสัญญาสัมประธานไปเจ็ดแสน
แล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์ในการประกอบอาหารมา
จากค่าซื้อของไปทำอุปกรณ์ต่าง
รวมเป็นเงินที่เสียไปร่วม๓ล้าน
โดนอ้างว่าข้าวกล่องที่ทำเนี่ยไม่ได้มาตรฐาน
ทำให้พ่อเนี่ยซึ่งป่วยอยู่แล้วนะฮะ
เป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเครียดมากเครียดถึงขั้นกับเสียชีวิตเลย
นี้เมื่อทราบข่าวว่ามีผู้เสียหายรายอื่นเพิ่มเติมมา
ก็เลยต้องออกมาเหมือนกันออกมาแจ้งความดำเนินคดี
แล้วก็พร้อมที่จะให้การเป็นพยานอย่างเต็มที่
แสดงว่าเขาไม่ได้ทำครั้งแรกไปหลอกคนมาแล้วหลายคน

นอกจากนี้เนี่ยตรวจสอบประวัติไปพบว่า
นางธนิตาเคยมีประวัติครอบครองยาเสพติด
แล้วก็มีเรื่องของคดีช่อกงในพื้นที่อื่นอีกหลายคดี
ตำรวจก็อยากให้ผู้เสียหายที่เคยถูก
ผู้หญิงคนนี้กล่าวหา
หรือว่าผู้หญิงคนนี้ไปหลอกคุณ

มาเลยมาแจ้งความที่สพพญาแมน
แล้วคาดว่าช่วงบ่ายวันนี้จะมีการนำตัวสองผู้ต้องหาสองคน
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอุตรดิษฐ์ต่อไปคุณผู้ชม
ซึ่งจากการสืบสาวเราเรื่องมีคนหนึ่งเขาเคย
เขาเคยไปตามดูว่าข้าวกล่องหมื่นกล่องไปส่งที่ไหน

แจกชาวบ้านถ้าไม่หมดก็โยนทิ้งน้ำ
แล้วเขาตามไปเจอคุณผู้ชมเขาก็เลยแบบถอนตัวออกมา

เรื่องใหญ่ขนาดนี้ดราม่าและผู้เสียหาย

ไม่มีเขาคนนี้ไม่ได้แล้วนะคะทุกวันนี้
ชื่อของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นี่โอ้โห
มีทุกข่าวที่เป็นข่าวใหญ่ข่าวดราม่า
ในฐานะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมค่ะ

โดยชมรมเนี่ยพบว่ากลุ่มนี้
มีคนมีสีซึ่งเป็นตำรวจมาช่วยเหลือด้วย
คือทำเป็นขบวนการอย่างที่คุณทัศนัยเล่าไปเมื่อสักครู่นะคะ
ก็คือมีการได้รับส่วนแบ่งจากค่าปรับที่เป็นเงินของผู้เสียหาย

แล้วก็ให้ตำรวจพอเวลาเรื่องถึงตำรวจไง
มันต้องถึงตำรวจอยู่แล้วถูกไหมผิดสัญญา

ก็เนี่ยก็ผิดสัญญาเขาก็ต้องชดใช้ให้เขา
และการเอาตำรวจมาเนี่ยชาวบ้านเขาก็กลัว
พอมันมีตำรวจเข้ามาปุ๊บมันเป็นเรื่องของกฎหมายมันเป็นเรื่องใหญ่

วิธีการเลือกเหยื่อของแก๊งนี้นะคะ
ขั้นตอนแรกเขาจะตรวจสอบก่อนเลยว่า
เหยื่อมีความรู้เรื่องกฎหมายหรือเปล่า

ทำทันทีเลยดำเนินการทันทีเลย ครับ
แล้วก็พยายามใช้ยอดเงินสูงในการทำสัญญาเป็นตัวล่อ
เหยื่อผลิตเยอะแล้วก็จะส่งมอบไม่ทัน

มีการนำประวัติของนางธนิตาหรือว่าอิ๋ว
คนที่เป็นคนว่าจ้างสั่งเข้ากล่องเนี่ยมาเปิดเผยด้วย
บอกว่าโอ้โหคดียาวเป็นหางว่าวติดตัวอยู่สิบคดี
ช่อกงยักยอกทรัพย์ปลอมเอกสารยาเสพติด
ตอนนี้อยู่ระหว่างประกันตัวในชั้นศาลด้วย

ธนิตา จันอิ่ม หรือมีชื่อเล่นว่า อิ๋ว
มีสามีเป็นอดีตทหาร
ซึ่งต้องบอกเลยว่า

มีพฤติการในการฉ้อโกงต้มตุ๋นหลอกลวง

มีความเชี่ยวชาญด้านคุณไสย
เพราะมีเพื่อนเป็นหมอเขมร
สามารถเสกท้องให้ตัวเอง
ท้องโตได้ ท้องยุบได้โดยไม่มีการคลอดลูก

ต้องบอกว่ามีคดียาวเป็นหางว่าวนะครับ
ทั้งค้ายาทั้งยักยอกทั้งปลอมเอกสาร

อัจฉริยะก็บอกนะคะว่าตอนนี้ผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนกับชมรม สามสี่ รายละ
ถ้าใครที่ถูกนางสาวธนิตาหรือว่าอิ๋วคนนี้หลอกลวง
มาร้องเรียนเพิ่มเติมกับทางชมรมได้เลยนะ

เรื่องทำเข้ากล่องก็ยังจะมาหลอกกันนะนะ
คือเดี๋ยวนี้คือมันหาเงินกันทุกทางขนาดนี้แล้ว

แต่เศรษฐกิจไม่ดีก็ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะทำ
เรื่องไม่ดีทำผิดกฎหมายหรือว่าทำแบบนี้กับคนอื่น

ก็ไปหลอกมาเหมือนกันคุณผู้ชมนะฮะ